ผู้ชายคนนี้เกือบสู่ขิดปั่นจักรยานกำลังจะข้ามทางรถไฟ
แต่ไม้กั้นเนี่ยสับลง มุดลอดลงไปเลยจ้ะ
รถไฟมาคุณผู้ชมดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ลุ้นตามเลย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ทำไมทำอย่างนั้น
พี่เบิร์ตรู้ป่ะในเน็ตอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ตั้งคำถามแบบพี่ว่าทำไมถึงคิดทำแบบนั้น
อะไรโดนใจพี่วะ ไม่รู้อะเนี่ยดูสิ เขารอไม่ได้เหรอหรือยังไง
ประมาทเนี่ยประมาทเนี่ยใช่ไหมคะ ยังไงอะรีบเหรอ
นี่ค่ะตรงนี้คือจุดทางรถไฟใกล้สถานีนาสารสุราษฎร์ธานีนะคะ
แล้วเขาหลบได้ทันนะถอยมาได้ทันเนี่ยจังหวะนี้
ถอยมาหนึ่งสเต็ปอะเห็นไหมคะโอ้โหนี่นี่นี่โอ้ย คือ
รถไฟเนี่ยเบรกไม่ได้อยู่แล้วเบรกไม่ทันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ขนาดนี้ ไม่แล้วคือแบบไม้กั้นทางรถไฟลงแล้ว
รถคันอื่นก็หยุดนะคะแล้วนี่อุตส่าห์หาทำลอดมุดออกมาแบบนี้
นี่เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะนี่คือทันโทษนะคะ
อย่าหาว่าต่อว่ากันคุณประมาทล้วนเลยเนี่ย แล้วเสียวยังไง
รู้ไหมพี่ปุ้ยถ้าเกิดอยู่ใกล้รถไฟมากแล้วมันแล่นเร็ว
มันดูดไง ใช่เนี่ยดอมชาวเน็ตก็บอกดีนะ
รถไฟมันไม่ดูดไปอะมันมีมันมีแรงดูดนะไอ้พวกรถใหญ่แบบเนี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองของวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ระหว่างที่ขบวนรถไฟท้องถิ่นที่ สี่สี่หก ชุมทางหาดใหญ่ชุมพร
ซึ่งเส้นทางดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมเห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะว่ามีคนไปทำลักษณะแบบนี้ไงไปฝ่าฝืนไอ้กฎต่างนี่นะคะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่บอกว่าเกือบไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าไปหน้าอีกนิดนึงนะ รับรองขิดแน่ๆสู่ขิดแน่ๆนะคะ
คลิปนี้ถูกส่งต่อกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวัง
ขณะที่ต้องขี่ปั่นขับผ่านจุดตัดทางรถไฟให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านทำแบบนี้
รู้ไหมว่าตัวท่านเองทำผิดกฎหมายนะ เออมีความผิดยังไงอะ
มีความผิดค่ะถ้าเกิดว่ามีการขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณเตือนรถไฟ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา หกสิบสอง นะคะ
เมื่อมีสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังแล่นผ่านมาผู้ขับขี่ต้องชะลอความเร็ว
และหยุดรถให้ห่างจากรถไฟอย่างน้อยห้าเมตรนะ ห้าเมตรนะ
เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วและมีสัญญาณให้รถผ่านได้ผู้ขับขี่จึงจะสามารถผ่านได้
ค่ะเพดานคือห้าร้อยไงนะและหากยังไม่จบยังไม่จบ
และหากการขับขี่ฝ่าฝืนสัญญาณเตือนรถไฟนำไปสู่ซึ่งอุบัติเหตุ
ถ้าผู้ขับขี่ไม่เสียชีวิตก็อาจจะถูกการรถไฟแห่งประเทศไทย

ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวรถไฟรางรถไฟ
หรือค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีที่
รถไฟไม่สามารถใช้การได้คือเขาเสียเวลาไง

แต่ผมไม่อ่านซ้ำเติมท่านก็แล้วกัน

เป็นบทเรียนเลยนะรอดชีวิตไปนะครับ